ดิฉันพาร้านพามาร้านนี้บ้างคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่นักศึกษาฝึกงานที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อ
ร้านนี้เขาเจอนะคือเขากำลังทำงานอยู่จัดเรียงของเข้าตู้
อยู่มีผู้ชายคนหนึ่งสวมหมวกกันน็อกเข้ามา
มารัวหมัดใส่เขาอะค่ะโดยที่เขาก็ไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
เนี่ยมาต่อยเขาเสร็จแล้วก็เดินอาดอาดออกจากร้านไป
งงเลยค่ะไปทำอะไรให้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหน
รู้จักก็ไม่รู้จักเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้หนึ่งเดือนไม่รู้จักกัน
นึกว่ามีเรื่องกันมาก่อน แล้วแถมตอนตอนจะออกไปเนี่ย
พูดด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาอีก

ในร้านก็ไม่มีใครคุ้นหน้าผู้ชายคนนี้นะคะ
แต่ที่แน่ตอนนี้น้องคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ไปแจ้งความแล้วค่ะที่สอนอสุทธิศาล
ล่าสุดทีมข่าวของเราไป คุยกับคุณปู่นะคะ

คุณปู่บอกหลานเพิ่งมาฝึกงานที่สาขานี้ได้เดือนกว่าเท่านั้นเอง
แล้วหลานก็ไม่ได้มีนิสัยเกเรอะไรปกติก็ ก็ทำงานแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองสดร้อนนะคะ
เข้ามาทำร้ายร่างกายแล้วขู่อาฆาต
เพราะเขาบอกแค้นที่หลานไปมองหน้า
มองหน้าอีกแล้วเหรอนะฮะซึ่งคุณปู่บอกว่า ครับ
ทำงานบริการคนที่ให้บริการก็ต้องสบตาและมองหน้าลูกค้าอยู่แล้ว

หลานชายเองเขาบอกก็ไม่เคยมีเรื่องกับคนนี้มาก่อนด้วย
ก็ไปแจ้งความแล้วก็ คุณปู่บอกไม่ให้หลานมาฝึกงานที่สาขานี้แล้ว
ห่วงนะคะอยากจะให้ตำรวจจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ให้ได้
ตำรวจบอกว่าทราบแล้วตอนนี้นะคะชื่อและที่อยู่ของผู้ชายคนนี้ค่ะ
กำลังติดตามตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อที่จะถามว่า
แรงจูงใจคืออะไรทำไมถึงต้องไปทำร้ายร่างกายเขาขนาดนี้นะคะ